หนุ่มคนนึงเนี่ยขวางขวางหน้าบ้านไว้ อืม
ไม่ให้แม่เข้าบ้านไม่ให้พี่ชายเข้าบ้าน
ทำไมอะ โอ้ เขาคลั่งอะ

เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะโดนคุมตัวไปแล้ว
อายุประมาณสักสามสิบปี ตอนก่อเหตุเนี่ยเขามีมีดด้วย
แล้วก็ยืนขวางหน้าบ้านจังก้าเลยล่ะอืม
บ้านเขาอยู่ที่ตำบลหนองหลักอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานี
เมื่อวานนี้เองตอนเกิดเหตุเนี่ยก่อนหน้านั้นแม่ของโล้นไปแจ้งความกับตำรวจว่า

เพราะว่าลูกฉันน่ะลูกแม่เนี่ยไอ้โล้นเนี่ยนะ
กับพี่ชายของโล้นเข้าบ้านไปน่าจะฆ่าตาย
เดือดร้อนดิครับแม่ต้องนอนหนีไปนอนบ้านญาติเลยอยากให้ตำรวจเนี่ยมาจับกลุ่มโล้นหน่อย
พาลูกโล้นของแม่ไปบำบัดเถอะ
หลังได้รับแจ้งตำรวจก็เลยเข้ามาระงับเหตุแล้วก็จับกลุ่มตัวในโล้นไว้ได้ตามคลิปเลยครับ
แล้วก็ส่งในล้นเนี่ยไปฉีดยาระงับอาการคลั่งที่โรงพยาบาลแล้วก็คุมตัวไว้ก่อน
เดี๋ยวจะพิจารณาหาทางหาแนวทางว่าเอายังไงต่อดีจะส่งไปบำบัดรักษาต่อที่ไหนดีหรือไม่นะครับคุณผู้ชมฮะ
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยทั้งคุณแม่ทั้งพี่ชายน่าจะอยู่ลำบาก